สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้นะคะสถานการณ์สภาพอากาศไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
สภาพอากาศทางตอนกลางวันเนี่ยกลับมาร้อนอีกครั้ง
ในขณะเดียวกันนะคะทางภาคใต้อาจมีฝนตกกระจายตัวได้ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้อากาศยังคงหนาวเย็นอยู่ค่ะ
มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาค่ะ
ยอดดอยยอดภูหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะถึงแม้ว่าตอนเช้าอากาศจะเย็น
แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนคุณผู้ชมคลื่นสูงหนึ่งเมตร
ภาคใต้ยังคงมีฝนทั้งสองฝั่งค่ะ
ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่คลื่นลมสงบ
อุณหภูมิสบายๆไม่ร้อนจัด
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ใครตื่นเช้าเนี่ยสามารถสัมผัสกับอากาศเย็นๆได้ค่ะ
แต่กลางวันร้อนเอาเรื่องค่ะฟ้าเปิดแดดดีเลยทีเดียว
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ